ก็อยากจะให้ฟังเรื่องราวของทนายแม่นิดนึงนะคะ

เพราะว่ามันก็มีประเด็นที่ว่าอ้าวก็ในอดีตทนายกฤษณะเนี่ย
ถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาช่อโกง
แล้วมีผู้เสียหายเป็นหลักสิบคนหลายสิบคนเลย

ไว้ใจได้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเรื่องที่มันผ่านมาล่ะ
ไม่ใช่จะว่าว่าทำอะไรไม่ดีแล้วจะกลับตัวกลับใจอะไรไม่ได้นะ
แต่ในมุมมองของการเป็นทนายความ
ในการมาช่วยว่าความคดีใหญ่สังคมเขาก็ติดใจสงสัยประเด็นนี้
ก็เลยไปถามนะคะทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความที่
คุณแม่แตงโมแต่งตั้งให้ช่วยดูเรื่องคดี
ก็ยอมรับว่าในอดีตเคยถูกสารออกหมายจับคดีช่อกงเงินหกหมื่นบาท
ตอนนั้นถูกดำเนินคดีแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา
มีการเคลียร์กับผู้เสียหายมีการถอนฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นก่อนที่จะได้รับใบทนายความ
หรือว่าเขาเรียกกันตัวทนายอะค่ะเมื่อปี สองพันห้า
ส่วนผู้เสียหายคนอื่นที่ยังไม่ได้เงินคืน

ก็ถ้าดูรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย

อาจจะยี่สิบคนหรืออะไรถ้าจะไม่ผิดนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้หลังจากคุณแม่ของคุณตังโมทราบเรื่อง
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทนายกฤษณะบอก
ทั้งนี้ก็จะมีการปรึกษากับทนายเดชา

ในเรื่องของการรวบรวมหลักฐานในการสู้คดีนะคะ
ก็นี่แหละค่ะมีทนายที่ปรึกษาให้ด้วย
พอถามว่าทนายกฤษณะเข้ามาเป็นทนายความคดีคุณตังโมได้ยังไง
เจ้าตัวบอกว่าติดต่อไปทางร้อยเวร
พอรู้ว่าทางคุณแม่ยังไม่มีทนายความในการช่วยทำคดี
ก็ติดต่อผ่านตำรวจไปว่าตัวเองเสนอตัวนะ

ใช่ค่ะยืนยันว่ามีเจตนาบริสุทธิ์นะคะ
ที่อยากจะมาไขข้อข้องใจ

ครับ ว่ามันใกล้ริมตลิ่งไหมหรือยอมรับนะครับ
ทนายกฤษณะบอกว่าช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้จะไปถามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ถึงแม้ว่าตำรวจจะสรุปสำนวนออกมายังไงก็ตาม
จะขอเข้าไปคุยกับตำรวจไปดูสำนวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
สงสัยหลายอย่างก็ได้ความร่วมมือจากคุณหญิงหมอพรทิพย์ด้วย
ในการวิเคราะห์หลักฐานจากสภาพศพ
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลตอนนี้ที่มีรายงานว่า
รวมถึงบาดแผลที่ต้นขาขวาถ้าเกิดจากใบพัดเรือจริง
ก็ต้องมีเศษของใบพัดเรือติดอยู่ในกระดูก
ซึ่งทั้งหมดได้ทำหนังสือส่งไปที่กรรมธิการ

ถ้าอนุญาตก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบทันที

แต่ขอไม่บอกว่าหลักฐานอะไร
หลักฐานชิ้นนี้จะบ่งบอกได้ว่า
คดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ
คดีนี้ไม่ใช่แค่ความประมาท
นี้คุณแม่ก็มอบความไว้วางใจให้ผมถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคุณแม่บอกว่ามั่นใจในตัวผมที่จะไปหาพยานหลักฐานเพิ่ม
เติมแล้วก็หาความกระจ่างให้กับคดีของน้องแตงโมนะครับคุณแม่ก็บอกให้ผมทำอะไรที่มัน อยู่ในกรอบของใบแต่งทนาย ผมเชื่อว่าหลักฐานที่ผมจะหามาใหม่เนี่ย มีความ
เป็นไปได้สูงนะครับและคุณหมอพรทิพย์ก็แนะนำผมแล้วก็ผมเอง มีความเชื่อมั่นว่าผมจะ
หาหลักฐานชิ้นนี้มามอบให้กับพนักงานสอบสวนได้อีกนะครับแล้วก็ ครับ
บ่งบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ

ผมพูดได้แค่นี้ต้องเอาไว้ในในรูปของคดีนะครับ
ต้องขออนุญาตไม่ไม่ไม่ขอต่อนะครับ
คือตอนที่เราได้ทราบข่าวกันว่าคุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยได้ตั้งทนายแล้วนะ
คือทนายกฤษณะเนี่ยนะฮะ แล้วตอนนั้นก็บอกว่าทนายตั้มเอออย่ามายุ่งอย่ามายุ่งเลยทีแรก
จะไป ตามเรื่องคดีกับพี่ชายคุณตังโมนะ ทีเนี้ย ก็เลยมีคนเนี่ยเขาแจ้งข้อมูล
ค่ะ ค่ะ บอกยี่สิบกว่ารายนะฮะ ซึ่งทนายกฤษณะชี้แจงไปหมดแล้วนะครับ
แต่คนที่เขาออกมาเปิดเผยเนี่ยอย่างมีอยู่สองคนเนี่ยนะครับ
นางบุญมีมีหลงอายุห้าสิบสี่ปีนี่ฮะกับนางวันนาพิมเพ็งอายุห้าสิบสี่ปีเหมือนกันนะครับ
เป็นชาวบ้านบ้านหนองหูลิงตะบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
นี่คืออดีตลูกความที่เคยแจ้งความดำเนินคดีกับทนายกฤษณะนะครับ
ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความคดีของคุณแตงโม
คือพื้นเพธนายกิจสนะเนี่ยเป็นชาวอุดรอยู่แล้ว
อย่างนางบุญมีเนี่ยบอกว่าเมื่อปีหกศูนย์สามีของเธอถูกจับข้อหาแจ้งความเท็จ
หลังไปลงชื่อรับรองชาวลาวที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย
นายกิจสนะก็เสนอตัวเข้ามารับเป็นทนายให้ คิดค่าทนายเจ็ดหมื่นบาท
บอกรับรองไม่ติดคุก หากติดคุกจะคืนเงินให้ทั้งหมด
นางบุญมีบอกว่าก็ไปยืมเงินคนรู้จักมาเจ็ดหมื่นปรากฏว่าขึ้นสารชั้นต้น
แล้ววันนั้นทนายคือทนายกฤษณะไม่มาฟังคำพิพากษาสารชั้นต้นด้วย
ไม่คืนเงินให้ตามสัญญาด้วย ป้าบุญมีแกบอกแกก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองอุดรธานี
ตำรวจก็เรียกตัวทนายกิจสนะคู่กรณีมาไกลเกลี่ย
ทำให้รู้ว่าเอ้าโอ้โหนายกิจสนะนี่มีหมายจับอยู่เก้าหมาย
ก็เลยเห็นว่าตอนนั้นถ้านายกิจสนะติดคุกท่าทางเราคงจะไม่ได้เงิน
ก็เจรจากลายเกลี่ยกันเขาก็ยอมตกลงขอคืนเงินห้าหมื่นบาท
อ่าที่จริงเนี่ยได้ไปเจ็ดหมื่น
ที่เหลือสองหมื่นป้าบุญมีก็บอกแกก็ถือว่า
ยกให้เป็นค่าว่าความก็แล้วกัน ดีกว่าไม่ได้อะไรคืนเลย
ยอมความใหม่เนี่ยก็คือว่าพี่ขอผมขอ ผมบ่มีทำมาหากินอหย่างแล้ว

เลยแจ้งความไว้ดอกเก้า
เก้าหมายจับที่จะจับคนคนเดียว

ฝากว่า ถ้าเป็นไปบ่ได้อย่าไปเว้าความให้เพิ่นเถอะถ้ายังขี้โกงคือเก่าอยู่ อ้าว

ส่วนป้าวันนานะฮะบอกว่าเงินเจ็ดหมื่นเนี่ย
ก็ให้นายกฤษณะเนี่ยว่าความให้แต่ไม่มีหลักฐานสลิปการโอนเงินเหมือนกับนางบุญมี
เคยให้เงินไปเจ็ดหมื่นเหมือนกันนะให้เงินสด
เธอบอกว่าทำบันทึกถ้อยคำต่อหน้าพนักงานสอบสวน
นายกิจสนะสัญญาว่าจะผ่อนคืนเดือนละหมื่นจะผ่อนให้จนครบ
แต่จนถึงวันนี้ยังไม่ได้แม้แต่บาทเดียว
ยังไงถ้ามีเงินมีทองก็เอามาคืนหน่อยก็แล้วกัน
ได้มาจะเอาไปทำบุญประมาณอย่างนั้น